อันนี้คนที่ไม่ได้เป็นมีพื้นเพอยู่ในกรุงเทพมหานครท่านไปใช้สิทธิเลือกตั้งหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าถ้าไม่ใช่จังหวัดที่มีบรรยากาศของโควิดสิบเก้าถือว่าคึกคักนะ
ภาพรวมเขาบอกว่าคนเนี่ยมาใช้สิทธิอาจจะน้อยกว่าที่กกตบอกไว้
ทั้งหมดแล้วอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ถือว่าคึกคัก ใช่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าสนามเลือกตั้ง
คือประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้เลือกตั้งท้องถิ่นกันมาเกือบสิบปีแล้วใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ที่มีคอสชเข้ามาบริหารประเทศก็คือปี สองพันห้าร้อย
หลังจากนั้นเราก็หยุดยาวกันมาหลายคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงการเมืองระดับท้องถิ่น
ซึ่งก็ผูกเชื่อมโยงกับระดับประเทศนะ
เพราะว่าหลายพื้นที่ถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยก็จะเป็นฐานเสียงเดียวกัน
คือดูรู้ว่าคนนี้พักนี้สนับสนุนคนนี้พักนี้สนับสนุน
แต่ว่ามันพูดออกมาชัดไม่ได้
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า
เพราะดูแล้วบางจังหวัดก็เปลี่ยนยาก
เพราะว่าคนเดิมเขาก็มาวินเหมือนเดิมแหละใช่ไหมฮะ
ดูคะแนนแล้วก็โอ้ชนะขาดไปเลย
ค่ะแต่ต้องยอมรับนะว่าบรรยากาศการเมืองครั้งนี้เนี่ย
โดยเฉพาะสนามท้องถิ่นเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างการเมืองระดับประเทศ
เราก็จะเห็นว่าหลายพักเนี่ยสลับคั่วสลับด้านกันหมดเลยใช่ไหมคะ
บางคนก็เคยอยู่พักนี้แต่มาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการกันก่อน
เอาแบบพื้นที่แบบร้อนแรงไปเชียงใหม่หน่อยไหม

ไปเชียงใหม่หน่อยครับคะแนนล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะ
คุณพิชัยเลิศพงศ์อดีศรนะครับ
อันนี้เนี่ยทางเพื่อไทยเขาสนับสนุนอยู่ ใช่
มาเป็นลำดับที่หนึ่งฮะตอนนี้ ค่ะ
นับคะแนนไปได้โอ้โหมันไกลเหลือเกินนะครับ

คุณผู้ชมอาจจะเห็นหน้าจอนะครับ
ก็ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ นะครับครับค่ะ
พี่ชัย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเกินครึ่งมาแล้วนะครับ
นะฮะบุญเลิศสามสิบสี่นะครับบุญเลิศบุรณุปกรณ์
คุณวินิตเนี่ยสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
คุณบดินสองเปอร์เซ็นต์คุณวสันหนึ่งเปอร์เซ็นต์

สำหรับสนามเชียงใหม่เนี่ยน่าสนใจอยู่สองคน
ก็คือคุณพิชัยกับคุณบุญเลิศบุรณปกรณ์ใช่ไหมค
คุณบุญเลิศเป็นอดีตนายกอบจสองสมัยด้วยกัน
ส่วนคุณพิชัยเนี่ยก็นี่แหละค่ะฝากฝั่งเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณทักษิณเนี่ยส่งเข้าประกวด
ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมว่าคุณทักษิณถึงขั้นเขียนจดหมายถึงพี่น้องชาวเชียงใหม่
มีการวีดีโอคอลมาเพื่อสนับสนุนคุณพิชัย
แล้วล่าสุดก็คะแนนนำจริงนะ
นำสิส่วนคุณบุญเลิศเนี่ยมาจากกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรม

นะฮะก็ค่อนข้างจะห่างกันเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
นี่แด่คนที่ฉันเคยรัก
คุณบุญเลิศเมื่อก่อนพักเพื่อไทยเขาก็สนับสนุนไง
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคุณจตุพรลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียง
การเมืองรอบนี้มันจะแปลกหน่อย
คนที่ไม่คิดว่าจะต้องมาแข่งกันก็ต้องแข่งล่ะ
เพราะว่าเรื่องของอะไรดีล่ะ
ถ้าพูดกันตรงคือตำแหน่งมันหอมหวานหอมหวนนะฮะนะฮะ
เอาไปเดี๋ยวดูลงมาภาคกลางหน่อยปฐุมธานีหน่อยครับ
ปฐุมธานีอันนี้ก็ล้มช้าง

ล้มช้างแต่คนล้มก็ไม่ใช่เล็ก
เพราะเป็นถึงอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างครับ
ล้มช้างนะฮะก็ทำให้คนที่เคยเป็นนายกอบจตั้งสี่สมัยเนี่ย
ต้องเสียตำแหน่งนะครับ
เดี๋ยวเรามีรายละเอียดด้วยว่าเขาพูดคุยกันอะไรกันยังไง
หลังที่รู้ผลคะแนนแล้วนะฮะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณคำรณวิทย์เนี่ย
ก็ทำพื้นที่บิ๊กแจ๊สทำพื้นที่มาแบบ
คือรู้คร่าวมาว่าจะมีเลือกตั้งนายกอบจแกทำพื้นที่แล้ว
ใช่คือต้องยอมรับว่าคนในพื้นที่เนี่ย

ก็มีบทบาทในพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ช่วยเหลือช่วยสังคมมาเยอะแล้วจะบอกว่า
จำได้ไหมวลีเด็ดมีวันนี้เพราะพี่ให้

ผลคะแนน ได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ นะครับ ก็ ยังไงอะ
คุณปวีนาคือชอบคุณปวีนาก็ต้องเลือกบิ๊กแจ๊สงานนี้

ภาษาเลือกตั้งเรียกนอนมาแบบเบอร์

สมุทรประการนะครับคุณนันทิดาแก้วบัวสาย
ทำไมผมจำนามสกุลนี้ได้ไม่รู้
พอดีเป็นคนเก่ารุ่นเก่าหน่อย
อดีตนักร้องชื่อดังเลย

นี่ด้านบน ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สำหรับคุณนันทิดาเนี่ยก็ตระกูลอัศวเหมส่งเข้าประกวด
เพราะว่าสามีเนี่ยลงสมัครไม่ได้ใช่ไหมคะติดเรื่องของคดีความ

ก็คุณเอ๋ชนสวัสดิ์ก็เป็นอดีตนายกอบจของสมุทรปราการ
ก็แข่งกับตระกูลรัศมิทักษ์สองตระกูลนี้เขาก็แข่งขันกันนะ
คือให้คุณผู้ชมได้สังเกตดูนะครับว่านักการเมืองที่เคยเล่นการเมืองระดับชาติเนี่ย
เขาตอนนี้เล็งแล้วมาจองเก้าอี้นายกอบจกันนะครับ
เพราะว่างบประมาณในการบริหารประเทศเนี่ยนะ ของกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เยอะมาก เยอะ ค่ะ
เยอะ มาก ปี หนึ่งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะงบไปที่อปทเนี่ยนะคะประมาณ ห้าถึงหก แสนล้านบาท
ของงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดนะในแต่ละปีที่มีการจัดสรรกันนะ
สมุทรประการนะคุณอธิดาไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝากฝั่งตรงข้ามนะ
จากคณะก้าวหน้าคุณ ทัชชัยไปเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะห่างเหมือนกัน
ปุ้ยก๊อฟพาไปจังหวัดใหญ่อื่นบ้างสิ
อย่างที่นี่ขอชนบุรีดีกว่าจังหวัดใหญ่ท่องเที่ยว
นะฮะแน่นอนก็ยึดหัวหาดมาค่อนข้างนานกับตระกูลคุณปลื้ม

ได้ไหม โอ้ยอะอยากให้ดู

ดูสิฮะนั่นน่ะค่อนข้างจะห่างทีเดียวเชียวล่ะ โอ้โห
นะฮะเพราะว่าคะแนนก็นำโด่งทีเดียวนะ ฮะ อ่าดูหนุนห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้ว คุณ วิทยา วิทยา

ชาวเน็ตเขาถามไม่เบื่อกันบ้างเหรอไม่เปลี่ยนกันบ้างเหรอไม่เปลี่ยนคั่วบ้างเหรอ
แต่ว่าก็เปลี่ยนไม่ได้ครับคะแนนค่อนข้างจะนำห่าง
ในส่วนของทีมคณะก้าวหน้าที่บอกว่าเป็นชื่อว่าคณะก้าวหน้าเปลี่ยนชนบุรี
คุณพลอยละพัฒน์เนี่ยก็ตามมาอยู่ห่างๆ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
ก็ค่อนข้างที่จะห่างพอสมควรแล้วก็กลุ่มชลบุรีก้าวหน้าเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ คุณสรายุทธ
นะฮะแล้วก็ทิ้งมาไกลๆคือกลุ่มชลบุรีพัฒนาคือคุณสภาเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อันนี้ฝากฝั่งของชลบุรีก็ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะลงใต้นิดนึงครับ
ไปดูนครศรีกับสงขรากันหน่อยสองจังหวัดใหญ่ของทางภาคใต้เขา
ก็แข่งขันดูเดือดแต่ว่าจังหวัดนี้คะแนนไม่ได้ทิ้งห่างกันมากเท่าไหร่นัก
ยังเกาะกลุ่มผู้นำอยู่ที่สักประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ตามกันมา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้
แต่ว่าผลก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าทางด้านของ ผู้ลงอิสระ
ด้านของนางกนกพรเดชเดโชเนี่ยนะฮะก็ได้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ในส่วนของนครศรีธรรมราชขอดูสงขลาอีกหนึ่งจังหวัดละกัน
สำหรับภาคใต้ นะ ก็เป็น จังหวัดใหญ่แหละ นะฮะนี่นี่นี่จังหวัดนี้ค่อนข้างจะ อ่าสูสีกันอยู่สองท่าน ครับ จังหวัดใหญ่อะ ครับ
รายชื่อที่สองกับรายชื่อที่สามแต่คะแนนก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
ก็สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์กับสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อันนี้ในพื้นที่ของสงขราก็เป็นผู้สมัครอิสระนะฮะที่คะแนนนำโด่งอยู่ก็คือ
พันเอกพิเศษสุชาติจันทรโชติกุลนะได้ไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ตามมาคือคุณภัยเจนมากสุวรรณจากประชาธิปัตย์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ภาคใต้ตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ตำแหน่งสักเท่าไหร่
ใช่ค่ะพื้นที่ของภาคใต้เดิมเนี่ยเป็นของประชาธิปัตย์ใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยพักพลังประชารัฐเขาก็มาช่วงชิงไงฮะ
พาไปดูหน่อยค่ะ จะบอกว่าเป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
งบประมาณเยอะที่สุดแล้วก็มีสมาชิกสภาอบจเยอะที่สุดค่ะโคราช
โคราชบ้านเห่านะคุณดูซิใครนำมา

รายชื่ออันดับที่สองนี่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
คุณยนระดาหวังสุภกิจโกศลนะคะอันนี้ภูมิใจไทยเขาส่งเข้าประกวด
นามสกุลคุ้นไหมเป็นภรรยาของคุณวีรศักดิ์สุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
เขาใช้ทีมว่าทีมร่วมสร้างโคราชชมใหม่
อ่าเท่าไหร่คะกี่เปอร์เซ็นต์คะ

คณะก้าวหน้าที่นี่เขาบอกว่าเขาอยากจะล้มช้างเหมือนกัน

อ่านะคะคือพักภูมิใจไทยเนี่ยคือเขาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
ของคณะก้าวหน้านี่คือคุณสาธิตปิติวรา
อ่านะอันนี้ที่โคราชทีนี้พาไปดูขอนแก่นหน่อยดีไหมคะ

ใกล้กันโอ้โห

รายชื่ออันดับที่หกนี่เห็นน้ำโด่งเลยฮะเนี่ย

นะฮะก็น่าจะ

พงศักดิ์ตั้งวานิกพงศ์ ใช่ครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ในนามอิสระนะฮะที่เหลือก็ทิ้งห่างมาก
ใช่ค่ะก็ไม่พลิกโผล่นะคะเพราะว่าเดิมทีเดียวก็มีการคาดการณ์ว่า
คุณพงศักดิ์เนี่ยแหละจะมานะคะนี่ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาให้ดูนะคะ
อย่างไม่เป็นทางการนะ ค่ะ ครับ เอามาดูเรื่องของ
คะแนนแต่ละจังหวัดที่ดูแล้วว่าแบบมีผลนะฮะเขาบอกว่า
มีล้มช้างล้มแชมป์กัน นะฮะ เอา ไปดูที่เชียงใหม่กันก่อนเออ มี ไหมฮะ
ดูรายละเอียดเมื่อกี้ผมดูให้ดูคะแนนไปแล้วนะครับ
ทันทีที่ทราบผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
นะฮะแถลงประกาศชัยชนะขอบคุณทุกคะแนนบริสุทธิ์ครับ
ที่เลือกให้เขามาดำรงตำแหน่ง

เขาแล้วก็ทีมงานจะตั้งใจทำงาน
เพื่อผลประโยชน์ของชาวเชียงใหม่

ส่วนนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นะครับ

นะฮะเกมจบก็ทุกอย่างจบไม่มีอะไรติดค้างนะครับ ส่วนที่สมุทรปราการเป็นยังไงกัน อืม
อ่าเมื่อกี้อย่างที่ให้ดูไปสมุทรประการนะฮะ
ทัชชัยเมโตนะฮะนักธุรกิจเจ้าของบริษัทเทรดดิ้งเกี่ยวกับอะไร
เครื่องจักรซึ่งคณะก้าวหน้าของคุณธนทรก็หนุนอยู่
ถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าคุณนันทิดาได้รับรองจากกรกตก็ถือว่า
เป็นนายกอบจหญิงคนแรกของสมุทรปราการ
แต่ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอกก็รู้รู้อยู่
มุดประการแล้วไปดูที่นี่กันหน่อยค่ะ

ลมแชมป์และลมช้างใช่ไหมคะ
ผลการเลือกตั้งนายกอบจปฐุมธานีนะคะอย่างไม่เป็นทางการ
ปรากฏว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างอดีตพบชน.
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานค่ะ
ชอบฝังเข็มใช่ไหม นะ ไปลงช้า
ไปเยอะแหละแก เออไปล้มช้างก็คือคุณชาญพวงเพชรอดีตนายกอบจแชมป์แชมป์เก่าถึงสี่สมัยนะคะ
ทันทีที่รู้ผลว่าบิ๊กแจ๊ดเนี่ยคืออย่างไม่เป็นทางการก่อนนะ
ชนะการเลือกตั้งผู้สนับสนุนค่ะ
ส่งเสียงโหร้องชัยโยชัยโยชัยโย
บางคนคุณถึงขั้นว่าดีใจหลั่งน้ำตาออกมาเลยค่ะ
ที่ทุ่มเทคะแนนเสียงให้
พร้อมกับสัญญาว่าจะพัฒนาจังหวัดปฐุมธานี
ให้ได้ตามนโยบายที่ท่านเคยหาเสียงเอาไว้ค่ะ
อ่าบิ๊กแจ๊ดนี่เดินจนดำเลยนะ
เอาลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ
เป็นการขับเคี่ยวกันเองของคนจากพรรคประชาธิปัตย์ครับ
นางกระหนกพรเดชเดโชนะครับ
เป็นภรรยาของอดีตนายกอบจ.
แล้วก็ยังเป็นแม่ของนายชัยชนะ
เป็นสสนครศรีธรรมราชนั่นแหละครับพรรคประชาธิปัตย์
เธอได้คะแนนไป ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเก้า คะแนน
ขณะที่นายอนันต์ทองอุ่นนะครับ
ทีมทิศทางใหม่นครศรีเนี่ย
ได้ไป สองหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ คะแนนครับ
ครับขึ้นเหนือไปที่เชียงบรายต้องบอกว่า
โอ้โหมันเป็นศึกการชิงของคนกันเองอะคุณ
คุณ นางอธิตาธรวัญชัยธนวงศ
หรือว่าสจนกผู้สมัครในนามอิสระ
ลูกสาวของนายสมบูรณ์วัญชัยธนวงศ์

คะแนนทิ้ง คู่แข่งค่อนข้างจะขาด
อย่างนางสาววิสามรดีเตชะธีรวัตร
หรือว่าน้องยิ้มเป็นลูกสาวของนายวิสารเตชะธีรวัตรส สเชียงรายจำได้ไหม
คือพักเพื่อไทยเหมือนกันนะฮะ

ทางนี้น้องยิ้มยังเป็นลูกสะพ้ายของคุณสมพงศ์อมรวิวัฒน์อีกสสเชียงใหม่อีก
หัวหน้าพักเพื่อไทยอีก
แต่ว่าสุดท้ายก็มีคนใดคนหนึ่งชนะไปก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มในเหล่าเดียวกัน

จังหวัดชนบุรีชนบุรีอย่างที่บอกไปว่าคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้า
คณะก้าวหน้าเขาสนับสนุนนางสาวพลอยละพัฒน์สิงโตทอง
ซึ่งเป็นลูกสาวของอดีตสสชนบุรีก็คือคุณจิรวุฒิ
แล้วก็ประกาศว่าจะล้มตระกูลบ้านใหญ่ก็คือตระกูลคุณปลื้ม
ปรากฏว่าล้มได้ไหมอะ ผลปรากฏว่าคุณวิทยาคุณปลื้มเนี่ยนะคะ ก็ยังคงนำอยู่ค่ะ ไม่ได้
สามารถรักษาพื้นที่ฐานเสียงไว้ได้นะคะมีคะแนนนำต้องบอกว่าค่อนข้างขาดลอยนะ
แอบไปส่องมานะของวิทยาเนี่ยสองแสนกว่านะของคณะก้าวหน้านี่แสนกว่า
ครับ ไปนครปฐมกันนครพนมกันบ้างครับ ปรากฏว่านางสาวสุสุภานีโพสุนะฮะโอ้โหนามสกุลก็เห็นแล้วนะครับ

นะฮะผู้สมัครนายกอบจนครพนมนะครับเป็นลูกสาวของสุประชัยโพสุนะครับ
สสนครพนมเขตหนึ่งภูมิใจไทยเป็นรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่

ชนะการเลือกตั้งล้มแชมป์เก่าสองสมัยอย่างดรสมชอบนิติพจน์นะครับ
ก็บรรยากาศเรื่องของการลงคะแนนเลือกตั้งในในรอบนี้
แหมท่านก็ไปสิเนอะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนแหละไปใช้สิทธิ์ของท่านนู่น
บ้านท่านอยู่ตรังใช่ไหมท่านก็ไปนี่ใส่หน้ากากอนามงอนามัยใครไม่ใส่ไม่ให้ลงคะแนนนะ

ในชวนหลีกภัยนะฮะประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ก็นั่งรถตู้จากบ้านพักอยู่ที่ตะบนทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรัง

แล้วท่านก็ไปลงที่สนามเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่สี่อยู่ที่อาคารเรียน

เรื่องของเว้นระยะห่างใส่หน้ากากเจลล้างมือ
เดินเข้าฮูหากาท่านก็ยิ้มแย้ม
ทักทายคนที่ไปใช้สิทธิ์อย่างเป็นกันเอง
ผมชอบคำนี้เราไม่ได้ยินคำนี้มานานมาก
ไปเลือกตั้งกันอย่านอนหลับทับสิทธิ์

สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร รอแป๊บนึงรอ
หนึ่งเดี๋ยวรอนายกเอาเรื่องเข้าคอรมอก่อน
ส่วนบรรยากาศการเลือกตั้งที่สมุทรสาคร
คือต้องบอกว่าจังหวัดนี้น่าจับตามอง
เพราะว่าจำได้ไหมเป็นจังหวัดที่ระบาดรอบใหม่เกิดขึ้นที่นี่แหละนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วมาตรการคุมเข้มเรื่องของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
ก็ต้องเข้มงวดเป็นพิเศษนะคะมีการคัดกรองวัดไข้
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเข้าไปคูหาไปเลือกตั้งนะคะ
ซึ่งถือว่ามีมาตรการหลักในการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเข้มงวดแล้วก็เข้มข้นด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะคุณวิรศักดิ์วิจิตแสงสีบอกว่า
คือฝากประชาชนทุกคนขอความร่วมมือ
และถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูลจากผู้อำนวยการสำนักงาน
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
ก็ทราบมาว่าก่อนการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
กรกตจังหวัดมีการตั้งเป้าว่าจะมีคนมาใช้สิทธิ์สักประมาณ
ร้อยละเจ็ดสิบห้าแต่พอเกิดโควิดสิบเก้าระบาดระลอกใหม่
ปรากฏว่าทำให้คนที่มาใช้สิทธิ์น้อยลงบางตาลงนะคะ
คาดว่าจะมาสักประมาณครึ่งเดียวของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
เพราะเนื่องจากว่าประชาชนเขาก็กลัวแหละ
ว่าจะเออถ้าเกิดว่ามาลงใช้สิทธิ์แล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นบางคนก็ไม่กล้าออกมาใช้สิทธิ์ไง
ไปกันที่พิศนุโลกมีปรากฏการณ์ที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดู

คือผมนี่อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับใช้ข้อความแบบนี้
จำให้ได้รู้ให้ทันเลือกคนทำงาน
เพราะที่ผ่านมาเลือกคนที่รักมักทำให้ผิดหวัง

บ้านห้วยทรายเหนือนะฮะหมู่หก
ตะบนห้วยเฮียนครไทยพิศนุโลก
ผลปรากฏว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพียงคนเดียวครับ

ซึ่งเป็นตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยนั่นแหละ
จากจำนวนผู้มีสิทธิทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบคนเพราะอะไร
ชาวบ้านบอกว่าเขาผิดหวังเหลือเกิน
เคยของงบประมาณไปนะครับเพื่อปรับปรุงถนนทางเข้าหมู่บ้าน
กิโลเมตรยี่สิบปีแล้วนะฮะ
ถนนสายนี้นะมันจะเข้าไปยังอบจพิศนุโลกเนี่ย
ไปคุยกับอบจก็ไม่ได้รับการสนับสนุน

นัดหมายกันไม่มาลงคะแนนซะ

นายนิสิตสวัสดิเทพนายอำเภอนครไทยชี้แจงว่า
การจะทำถนนเทคอนกรีตแบบถาวรนั้นเนี่ยนะ

ขออนุญาตไปกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เพราะอะไร

มันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
ที่ผ่านมาอบจพิศนุโลกเนี่ย
ก็ทำได้เพียงคือเอารถเกรดเนี่ย

โดยนายอำเภอทำความเข้าใจกับชาวบ้านอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
แต่ชาวบ้านทั้งแปดร้อยสี่สิบเก้าคน
ก็ยังไม่ยอมไปเลือกตั้งอยู่ดีครับ

คือ ผมเห็นใจเขานะ นะฮะ
ท่านอธิบายโอเคท่านอธิบายในมุมของท่าน
แต่ชาวบ้านขอมายี่สิบกว่าปีอะค่ะ
ทำไมมันถึงไม่มีอะไรไปทำให้
คือมันพูดยากนะเรื่องที่มันอยู่ในเขตอุทยาน
คุณยังดูดิไอ้ถนนสายใหม่ไปโคราชตัดไว้พร้อมเตรียมจะใช้น่ะไป
ไปมาไม่รู้คุยกันอีท่าไหน

เพราะไม่ได้ขอทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเขา
มันมีบางพื้นที่ผ่านเขตอุทยานนะครับ
อันนี้มันก็เป็นข้อจำกัดที่เราต้องไปดูกฎหมายบ้านเมืองกัน
จะทำไงให้ชาวบ้านเขาได้รับความสะดวกด้วยแล้วก็รักษาป่าด้วย
ก็ต้องฝากบอกนะท่านว่าที่นายกอบจทั้งหลายนะ
ได้ไปแล้วทำตามที่ผู้ที่หาเสียงเอาไปด้วยนะ

ฉีกบัตรมีไหมครั้งนี้ฉีกบัตรมีไหมเนี่ย

นี่ฉีกบัตรมีที่อุดรธานี ที่อุดรนะฮะ
ผมพาไปดูนิดนึงมันมีความวุ่นวาย
เพราะว่านายสุพศโภษีอายุสี่สิบเก้า
ชาวบ้านหมู่ห้าตำบลเชียงพินที่อุดร
เขาบอกว่าเขาถูกเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งที่หกคุมตัว
เขาบอกว่าคืนวันก่อนเลือกตั้งเขากินเหล้ามา
เขาคิดมาจากบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปฉีกบัตร
เพราะไม่ชอบผู้สมัครคนไหนเลย
พอมาถึงปุ๊บรับบัตรปั๊บฉีกเลยครับ
สุดท้ายต้องนำตัวไปส่งตำรวจดำเนินคดี
มันมีข้อหาไงทำบัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
แต่ถ้ามีเจตนาทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปตามความบริสุทธิ์ยุติธรรม
อันนี้ปรับสูงหนึ่งแสนจำคุกเละแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งด้วยโอ้โห มันมีมันมี
ผมขออนุญาตเพิ่มตรงนี้หนึ่งที่สมุทรสาครนะครับ
มีคนเขาเรียกร้องบอกว่า ชื่อสนทิยาสวัสดีเป็นผู้สมัครนายกอบจสมุทรสาคร
เข้ายื่นหนังสือต่อกรกตขอสั่งให้การเลือกตั้งนายกและสอบจเนี่ยเป็นโมคะเพราะอะไร
ให้กำหนดวันเลือกตั้งใหม่โดยไม่ต้องเปิดรับสมัครใหม่และหาเสียงเลือกตั้ง
เนื่องจากเห็นว่าขณะนี้ในจังหวัดประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดไม่เหมาะสมที่จะจัดการเลือกตั้ง
หากมีการขยับแล้วก็กำหนดวันเลือกตั้งใหม่จะมีความเหมาะสมกว่า
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่สมุทรสาครฮะ ก็น่า
น่าสนใจนะครับเพราะผู้ว่าบอกว่าคนออกมาใช้สิทธิ์ไม่น่าจะถึงครึ่ง
โอ้โหแสดงว่าเช้านี้คุณผู้ชมติดตามเรื่องของการเมืองเยอะนะ
อบจนี่ดูในไลฟ์ของเราเป็นหมื่นท่านเหมือนกัน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยในช่องทางของไลฟ์ของเราในเพจนะครับ ครับ
เดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะถ้าเกิดว่ามีผลความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราอัปเดตเป็นระยะนะคะ